สำหรับงานใหญ่ระดับประเทศนะคะงานวิวาของคุณตูนแล้วก็คุณก้อยนั่นเองค่ะ
คือเขาแต่งไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
แต่ว่าภาพความทรงจำเนี่ยมันยังวนเวียนอยู่ในโลกโซเชียลเต็มไปหมดเลยค่ะ

ถูกต้องดิฉันบอกตรงว่าเมื่อยขามาก

และในงานค่ะก็มีเพลงเพลงนึงนะคะที่เจ้าบ่าวเนี่ยร้องเซอร์ไพรส์เจ้าสาวจนน้ำตาแตกเลยค่ะ
เป็นเพลงใหม่ที่พี่ตูนเนี่ยแต่งให้ก้อยเป็นของขวัญแต่งงานนะคะ
ชื่อเพลงว่าเวลามีน้อยค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังเนื้อเพลงนะคะว่ามันซึ้งขนาดไหน
เขาเขียนไว้แบบนี้ค่ะว่าเวลามีน้อยฉันขอใช้มันอย่างใจ
ได้มีรอยยิ้มมีความรักมอบให้ใคร
ถ้าหากต้องถึงวันสุดท้ายของลมหายใจจะไม่เสียดาย
เพราะหัวใจเพียงพอแล้วได้รักเธอ
เดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้อีกสักครั้งนะคะ
พร้อมกับการประมวลภาพแห่งความประทับใจ
ที่บอกว่าทั้งมันทั้งสุขกับความรักสิบปีของทั้งคู่เลยค่ะ

เพราะผมเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจว่า เวลาในโลกนี้มีไม่เยอะ
เวลามีน้อย ฉันขอใช้มันอย่างใจ
ที่มีรอยยิ้มและมีความรักมอบให้ใคร
ถ้าหากต้องถึงวันสุดท้ายของลมหายใจ
จะไม่เสียดาย เพราะหัวใจ เพียงพอแล้วได้รักเธอ
ชีวิตโชคดีแค่ไหน
โว้ว
ได้รักกัน
โอ้โห
โชคดีแค่ไหน

อ่า

จริงคืองานนี้คือหยิบมาเล่า

เพราะว่ามันประทับใจจริงนะ

เรื่องราวความน่ารักของคู่นี้เยอะมากเลย
ยังไงก็แสดงความยินดีอีกครั้งด้วยนะคะ
ก้อยตูนแต่งแล้วจ้า